พาคุณผู้ชมไปชมประเพณีหนึ่งเดียวในโลก
นั่นก็คืองานตักบาทดอกเข้าพรรษาที่จังหวัดสระบุรี

จะออกแค่ช่วงเฉพาะเข้าพรรษาเท่านั้นนะคุณ

จะลักษณะเหมือนหงส์ก็เลยชื่อว่าดอกหงเหิน แต่ก่อนอาจจะหาในการนำไปถวายพระยาก เพราะว่าจะออกดอกแค่ช่วงนี้ แต่ปัจจุบันก็มีการปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ให้ออกดอกได้
ครั้งเดียว เฉพาะในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเท่านั้นค่ะ ด้วยลักษณะของดอกที่คล้ายตัวหงส์กำลังเหินบิน ชาวพระพุทธบาทจังหวัด
ดอกข้าวพรรษามาใช้ในงานประเพณีตักบาตรดอกข้าวพรรษา โดยเชื่อว่าบุญกุศลจะช่วยให้ได้ขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ค่ะ ดอกข้าวพรรษาแม้เป็นพืชอายุสั้น
ที่ผลิดอกระหว่างเดือนพฤษภาคม

แก่ชาวบ้านจำนวนไม่น้อยค่ะ

ก็จะมีมูลค่าประมาณ ห้า วันถึง เจ็ด วันนะครับ

แต่พอเสร็จงานตักบาตรเข้าพรรษาแล้วเนี่ย

มันเป็นช่วงประเพณีที่มีงานแค่สามวันนะครับ

ก็เป็นอาชีพเสริมที่ก่อให้เกิดรายได้ค่อนข้างดี
ถ้าอย่างเป็นบ้านปกติทั่วไปเนี่ย
ที่ปลูกไว้ประมาณสักสามสี่ร้อยต้นนะครับสามสี่

ก็จะมีรายได้อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท

หันมาปลูกดอกข้าวพรรษาเป็นอาชีพเสริมมากว่า สิบ ปี
มีสวนดอกข้าวพรรษาทั้งสีเหลืองขาวและม่วงกว่า ห้าพัน กระถาง

เพราะดอกข้าวพรรษาไม่ชอบแสงแดดจัดค่ะ

ระยะทางไปตั้งเป็นร้อยกิโลอย่างนี้
ไปหาทั้งเดินทั้งขึ้นเขาไป

บ้านแล้วก็ไม่พอ ตัดได้ สองวันก่อนวันเข้าพรรษา
ชาวบ้านจะเริ่มตัดดอกเข้าพรรษา

เพื่อคืนความชุ่มชื้นให้แก่ ดอกข้าวพรรษาเดี๋ยว
พร้อมตัดแต่งใบให้สวยงาม
หลังจากที่ตัดแต่งใบแล้วนะคะ
ก็จะนำดอกข้าวพรรษามามัดเป็นกำค่ะ
ดอกไม้หนึ่งดอกพร้อมธูปเทียน
แต่ที่น่าสนใจค่ะอยู่ตรงที่

ดอกเข้าพรรษาจะสามารถบานต่อได้อีกหนึ่งอาทิตย์

ราคาขายแบบกำสีเหลืองอยู่ที่ ห้า บาท
สีขาวกับสีม่วง สิบห้า บาทขึ้นไป
ขึ้นอยู่กับความสวยงามของดอกค่ะ
ปีนี้ปัญหาภัยแรงที่เกิดขึ้นยาวนาน
ทำให้ต้นดอกข้าวพรรษาของชาวบ้าน
ออกน้อยกว่าปีที่ผ่านมาถึงร้อยละสามสิบ
จึงต้องสั่งดอกข้าวพรรษาของจังหวัดเชียงใหม่
มารองรับความต้องการของนักท่องเที่ยว

เดินทางมาร่วมประเพณีตักบาตรดอกข้าวพรรษา สองแสน คน กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน